แต่ณขณะนี้เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องให้ทางแปดพักร่วมข้าวต้มมัด
รัฐบาลข้าวต้มมัดสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ยเขาต้องคุยกันก่อน
จำได้ไหมครับถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้เขาเคยนัดกัน
หลังจากที่ก้าวไกลเนี่ยส่งไม้ต่อให้เพื่อไทย
ไปเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
เพื่อไทยก็พยายามไปหาเสียงว่าเออทางสอสอจะโหวตให้ไหม
ทางสวจะโหวตให้ไหมสสในซีกพักอื่นนะนะ
คั่ว๑๘๘เสียงแล้วก็บอกเดี๋ยวเรามาประชุมกัน
ก่อนจะโหวตเลือกนายกค่ะแล้วตอนนั้นการโหวตเลือกนายก
ก็ต้องเลื่อนไปก่อน การประชุมร่วมแปดพรรคก็เลยต้องเลื่อนไป เลื่อนค่ะ
ทีนี้ก็มีแนวโน้มว่าการโหวตเลือกนายกครั้งใหม่
อาจจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่สี่สิงหาคมนี้ ค่ะ
ถ้าเปิดทำการมาพระรหัสสบดีที่สามสิงหาคม
สารรับนูลท่านมีประชุมประจำสัปดาห์ปกติประชุมวันพุธนะค่ะ
แต่ท่านก็เลื่อนมาประชุมวันพฤหัสให้นะฮะ
เพื่อจะพิจารณาว่าจะรับเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยยื่นมาไหม
ที่มีคนมายื่นร้องว่ารัฐสภาไปลงมติว่า
เสนอยติซ้ำชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีโหวตซ้ำไม่ได้เนี่ย
มันชอบไม่ชอบอย่างไรผิดไม่ผิดอย่างไร
ถ้าไม่รับ วันศุกร์อาจารย์วันนอบอกนัดไว้ล่วงหน้าแล้ว
ก็โหวตนายกกันต่อเลย โหวตเลือกนายกเลย
ล่าสุดนะครับพักเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในซีกของสามร้อยสิบสองเสียง
รัฐบาลข้าวต้มมัดนะฮะท่านผู้ชมครับ นัดประชุมแปดพรรคร่วมสองสิงหาคมนี้
ก็คือวันพุธใช่ไหม นี่นะฮะโดยคุณภูมิธรรมเวชยไทย ใช่ค่ะ
รองหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับซึ่งเป็นคณะเจรจาของพักเพื่อไทยด้วยนะครับ
ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลแล้วก็ไปหาเสียงจากพักอื่นเนี่ยนะฮะ
คุณภูมิธรรมบอกว่าพักเพื่อไทยได้นัดหมาย
จะประชุมกับแปดพักร่วมในวันพุธที่สองสิงหาคมนะครับ
สถานที่ประชุมก็คือที่ทำการพักเพื่อไทย
เพื่อที่พักเพื่อไทยจะแจ้งความคืบหน้า

ในวันที่ศุกร์ในวันศุกร์ที่สี่สิงหาคมนี้ตามที่อาจารย์วัน
สภาเนี่ยนัดหมายเอาไว้นะครับ โดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะแจ้งให้กับเพื่อนพรรคร่วม ซึ่งก็คือพรรคก้าวไกลด้วยเนี่ยนะครับ จะแจ้งให้ทราบว่าจากการไปพูดคุยกับสวแล้วก็สสอีกซีกหนึ่งเนี่ย
พรรคการเมืองต่างๆยืนยันตรงกันว่าพร้อมยกมือสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
แต่ต้องไม่มีพักก้าวไกล อยู่ในสมการการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
ถ้ามีก้าวไกลยังไงก็ไม่โหวตให้ พรรคเพื่อไทยจะแจ้งให้กับที่ประชุมพรรคร่วมแปดพรรคทราบว่านี่คือปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่
โดยต้องเอาปัญหานี้มาหารือร่วมกันเพื่อหาทางออกร่วมกัน
คุณภูมิธรรมบอกว่าหลังประชุมแปดพักร่วมสองสิงหาคมนี้แล้วนะครับ
จากนั้นวันรุ่งขึ้นสามสิงหาคมพักเพื่อไทยจะประชุมสอสอของพัก ที่รัฐสภานะฮะ
เพราะว่าปกติวันพุธพฤหัสจะมีประชุมสภาอยู่แล้ว
จากนั้นก็จะได้มีแนวทางร่วมกันนะฮะก่อนที่วันต่อไปก็คือวันศุกร์ที่สี่
จะมีการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกถ้าเกิดได้โหวตกันนะครับ
ล่าสุดนะฮะคุณภูมิธรรมก็ทวิตข้อความนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ ข่าวลือออกมามากเหลือเกินขณะนี้ ฟังหูไว้หู โปรดใช้วิจารณญาณนะอรัชพร

มันแหมหลายคนก็จัดกันคนละสูตรสองสูตรสามสูตรน่ะ
พี่อุ๋ยจัดไปกี่สูตรดีกว่าในเปิดปากเอางี้อะพี่อย่าเพิ่งไปพูดถึงคนอื่นพี่จัดไปกี่สูตรแล้วคะ
นี่แม่ ขยี้จังเลยเดี๋ยวคุณภูมิธรรมดูอยู่
ท่านผู้ชมครับคุณนพดลปัธมะสสบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทยนะครับ
กล่าวถึงการเลือกนายกรัฐมนตรีนะฮะที่คาดว่าอาจจะมีขึ้นวันศุกร์ที่สี่นี้นะครับ
คุณนพดลบอกว่าเชื่อว่าพักเพื่อไทยเนี่ยถ้าเกิดได้โหวตกันนะฮะจะเสนอชื่อแน่

หนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักก็เป็นไปตามข่าวที่ออกมานั่นแหละ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับและไม่ว่าจะสามารถเลือกนายกได้สำเร็จหรือไม่
ก็ยังไงก็ยืนยันว่าจะเป็นชื่อคุณเศรษฐานะฮะ
ส่วนกระแสข่าวเรื่องสมการการจัดสูตรรัฐบาลใหม่นะซึ่งพรรคเพื่อไทยต้องตัดสินใจเนี่ยนะครับ
ทางคุณนพดลบอกว่าก็คงจะต้องไปดูข้อมูลแล้วก็ข้อเท็จจริง ของเรื่องต่างนะให้รอบครอบก่อน
แต่ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วในแต่ละพักเนี่ยเราไปถามข้อมูลหมดแล้วว่าเขามีแนวโน้มในการจะโหวตแบบไหนอย่างไรนะครับ
และเวลานี้ไม่ใช่เวลามาหาข้อมูลแล้วนะฮะเพราะว่าพักเพื่อไทยไปหามาหมดแล้ว
แต่เป็นเวลาตัดสินใจ พักเพื่อไทยไปถามมาหมดแล้วหาข้อมูลหมดแล้ว
ตอนนี้คือเวลาต้องตัดสินใจเกี่ยวกับท่าทีการเมืองของแต่ละพัก ที่มีองค์ประกอบของการจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งสุดท้ายก็คงต้องรอฟังคณะเจรจาของพัก ที่จะรายงานในที่ประชุมแปดพักร่วม
แล้วก็ที่ประชุมสอสอของพรรคเพื่อไทย ว่าเราจะเอาอย่างไร เกี่ยวกับท่าทีก่อนวันโหวตนายก
พักเพื่อไทยเองวันนี้ก็ปล่อยคลิปนะครับทุกผู้ชมครับ ใน ออนไลน์ต่างๆของพรรคเพื่อไทยเขา
กรุงเทพติดอันดับห้าเมืองที่คนทำงานหนัก
ที่สุดในโลก นี่นะฮะ เอากระดาษไปติดตามสถานที่ต่าง
อันนี้เป็นคลิปของเขานะ แล้วก็มีข้อความประกบในคลิปนะครับ ค่ะ
บอกว่าพักเพื่อไทยเดินหน้ารัฐบาลประชาธิปไตยแก้ปัญหาให้ประชาชน
จะปล่อยให้เป็นแบบนี้อีกนานเท่าไหร่ นั่นหมายความว่ายังไง
เดินหน้ารัฐบาลประชาธิปไตย
เพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชน จะปล่อยให้เป็นแบบนี้อีกนานเท่าไหร่
เขาจะมีข้อความประกบอยู่กับทางคลิปของพักเพื่อไทย
นะฮะหรืออาจจะหมายถึงว่ามันต้องรีบเดินหน้า
รอสิบเดือนไม่ไหวหรือเปล่ารัชพร
แต่ว่าหลายคนเริ่มพูดแล้วเหมือนกันว่าสิบเดือนอะ
อยากรอแต่ตอนนี้มันมันหนักหนาสาหัสจริงนะเศรษฐกงเศรษฐกิจต่างๆปากท้องปัญหา
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวที่ประชุมพักร่วมแปดพักเนี่ยสองสิงหาคมเนี่ยเขาต้องคุยกัน
ใช่ไหมเพราะเพื่อไทยต้องไปบอกใช่ไหมใช่
ว่าเอาไปคุยมาแล้วนะทั้งสสแล้วก็สวด้วยสสพรรคอื่นในซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเขาบอกเขายินดีโหวตให้นะแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเนี่ย แต่ถ้ามีก้าวไกลเนี่ยเขาไม่พร้อมโหวตให้ อ่าตรงนี้ถ้าเกิดก้าวไกลเขาเสนอ หรือพรรคเป็นธรรม ใช่ไหมพรรค แต่ อืม อะ
เขาก็บอกมาตลอดถ้าเขาเสนอโมเดลว่าเอางี้ไหมล่ะเราก็ รอไปอีก
สิบเดือน ระหว่างสิบเดือนนี้มันก็จะมีแรงกดดันไป
เรื่อยสำหรับทางซีกสวหรือใครก็แล้วแต่

หรือจะตอบคำถามโดยคลิป ที่ปล่อยมาเมื่อสักครู่นี้

บอกว่าปล่อยให้เป็นแบบนี้อีกนานเท่าไหร่

ท่านผู้ชมครับหัวหน้าพักเพื่อไทยรวมพลังนะ
คุณกังฟูวัศวรรษภวงพรศรีนะครับ
หนึ่งในพักร่วมซีกสามร้อยสิบสองเสียงนะครับ
เพื่อไทยรวมพลังนี่มีอยู่สองเสียงสอสอนะครับ
คุณวัศวรรษหัวหน้าพักบอกว่าในการประชุมแปดพักร่วม
ที่จะถึงนี้นะครับคาดว่าจะมีการพูดคุยถึงเรื่อง
กรณีหากสารรัฐธรรมนูลพิจารณารับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
กรณีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ซ้ำได้หรือไม่ได้
แล้วก็นโยบายที่หลายฝ่ายคัดค้านเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา
ของพักก้าวไกลสองเรื่องนี้คงจะได้ประเมินกัน
ในวันพุธที่สองสิงหาคมนี้ว่าแต่ละพักเนี่ยเห็นอย่างไร
รวมถึงคงได้ฟังความคืบหน้าในการหาเสียงโหวตเพิ่ม
หรือของแต่ละพักที่ไปช่วยกันหาเสียงมา
ถามถึงกรณีที่มีรายงานข่าวว่าทางพักเก้าไกล
จะโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้กับพักเพื่อไทย
และยอมจะถอยตัวเองไปเป็นฝ่ายค้านเพราะมันติดล็อก
เพียงแต่ว่า คั่วรัฐบาลของเพื่อไทยต้องไม่มีพักของสองลุง
คือพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ
คุณกังฟูวัศวรรษยืนยันว่าในที่ประชุมแปดพักร่วมสามร้อยสิบสองเสียง
ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยนะฮะ

ยังอยู่กันครบถ้วนเหมือนเดิม
ถ้าจะมีอะไรออกมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องก้าวไกลถอยหรือไม่ถอย
ก็มีออกมาแค่ท่าทีจากพักเดียว
คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า

แต่มันไม่ใช่มติของแปดพักร่วม
มันเป็นท่าทีของท่านเสรีพิสุทธิ์คนเดียว
ยืนยันว่ายังมัดกันเหนียวแน่นเหมือนเดิม
เพราะหากแตกกันเมื่อไหร่
จะไม่มีรัฐบาลจากฝากฝั่งที่ประชาชนเนี่ย

บอกไม่ค่อยสบายของงดภารกิจหนึ่งวัน

คือตอนนี้หลายคนก็ได้ยินจากหลายฝ่าย

กระแสข่าวมันค่อนข้างจะกดดันเหมือนกันนะ

ก้าวไกลมีทีท่าแบบไหนอย่างไรบ้าง
หรือก้าวไกลจะยอมถอยไปเป็นฝ่ายค้านจริงหรือเปล่า

และยิ่งนี่ล่าสุดคุณพิทาบอกไม่ค่อยสบายของงดภารกิจทุกคนก็เริ่มหวั่นใจกัน

ก็เป็นสอสอบัญชีรายชื่อพักเก้าไกล

เอาจริงผมเองก็มีความคาดหวังว่าแปดพักร่วมจะยังจับมือกันอย่างเหนียวแน่นในการจัดตั้งรัฐบาล
เพราะมันเป็นความต้องการของประชาชนที่สะท้อนผ่านการเลือกตั้ง
แต่ก็หวั่นใจเหมือนกันนะปฏิเสธไม่ได้ว่าผมเองก็หวั่น
ส่วนประเด็นเรื่องการผลักดันแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ปิดสวิตช์สวเนี่ย
คุณไอติมบอกว่าก็ต้องดูว่าจะเข้าสู่สภาเมื่อไหร่
แต่เชื่อว่าหลายพักน่าจะสนับสนุนแล้วก็น่าจะได้เสียงเพิ่มด้วย
สองเจ็ดสองในเรามีการพูดคุยกับทางเพื่อไทยไหมครับจริง ครับก็ยังไงเดี๋ยวคงต้องมีการหารือกับทุกพรรคอยู่แล้ว เชื่อว่าเชื่อว่าถ้าเราดูจากพรรคการเมืองพรรคที่ผ่านมานะไม่ว่า ยังมั่นใจ
ว่าในซีกที่อยู่สิบพรรคไม่ได้สนับ
ทางที่ที่ซีกหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นว่าความจริงแล้วการ
จากหลากหลายพรรคการเมือง
ก็ยังมีความคาดหวังเช่นนั้นนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นความต้องการของประชาชนที่ต่อผ่านผลการเลือกตั้งเลยให้ความคืบหน้าให้ทางคณะเจรจาที่มีการพูดคุยกัน นี่คุณไอติมพูดเรื่องปิดสวิตช์สวใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องการ
จับมือกันอย่างเหนียวแน่นของแปดพรรคว่ามันยังแน่นกันอยู่ไหม เพราะว่าวันศุกร์ที่จะถึงนี้
สี่สิงหาคมเนี่ยประธานรัฐสภานัดหมายประชุมร่วมสสสวเอาไว้ล่วงหน้า มีสอง ค่ะ
ระหนึ่งก็คือโหวตนายกสองก็คือพิจารณาเรื่องการแก้ไขกฎหมายรัฐมนูลมาตราสองร้อยเจ็ด
ปิดสวิตช์สวสวร่วมโหวตเลือกนายก
ตรงนี้พักเก้าไกลเนี่ยเขายื่นเอาไว้แล้วนะฮะยื่นเมื่อเนี่ยฮะเปิดประชุมสภาเนี่ย
ถ้า ศาลรัฐธรรมนูญรับคำวินิจฉัยรับคำร้องเอาไว้วินิจฉัยเรื่องของ ยติซ้ำหรือไม่ซ้ำเนี่ย ค่ะ
เท่ากับว่าวันศุกร์ที่สี่เนี่ยจะไม่โหวตนายก
แต่จะประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ
ซึ่งคุณไอติมพลิตก็มั่นใจว่าจะได้เสียงผ่าน
วาระแรกเนี่ยต้องได้ใช้เสียงสวแปดสิบกว่า ค่ะ
แต่คุณผลิตเนี่ยเชื่อว่าจะถึงเพราะว่าท่าทีของแต่ละคนในช่วงที่ผ่านมา
ก็บอกว่าต้องการปิดสวิตช์สวต้องการปิดสวิตช์สว

ใช่ค่ะซึ่งพูดถึงคุณไอติมเนี่ยนอกจากประเด็นเรื่องนี้แล้ว
นี่มีคนมองข้ามช็อตไปไกลยิ่งกว่าอีกนะ

คือถึงขั้นเอารูปคุณไอติมไปโพสต์แล้วบอกว่านี่แหละ
คือนายกรัฐมนตรีในเจนสามหรือว่ารุ่นสาม

ใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งคิดไปถึงตรงนั้นเลย

หมายถึงรุ่นสามของก้าวไกล

คือเขามองว่าจากอนาคตใหม่เนี่ย
พอถูกยุบไปอนาคตใหม่คุณธนทรใช่ไหม

ก็มาเป็นก้าวไกลที่มีคุณพิธาเป็นหัวหน้าพัก

สมมุติว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง
ว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นกับพักก้าวไกล
ถ้ามีพักใหม่อะไรเกิดขึ้นมาต่อเนื่อง
มาเป็นพักที่สามยุคที่สาม
เขาก็บอกว่าต้องเป็นไอติมแหละที่จะเป็นนายกเจนสาม

ส่วนประเด็นเรื่องการชุมนุมในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ที่มีกลุ่มคนสนับสนุนพักเก้าไกล

แล้วก็รองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติบอกว่า

พรรครวมไทยสร้างชาติจะมีการหารือเรื่องทิศทางการโหวตนายก
ก็อยากจะให้คุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล

แล้วก็หาทางช่วยสอสอที่จะถูกดำเนินคดี
มากกว่าไปเดินสายพบมวลชนหรือเปล่า

ผมไม่เห็นคุณพิธาจะมีท่าทีอะไรที่จะออกมา

คุณพระขมลหนุนอนันต์สสบัญชีรายชื่อ

การออกไปรับฟังปัญหาประชาชนคือจิตสำนึกพื้นฐานของนักการเมือง
รอทสชคือรวมไทยสร้างชาติเอง
ก็ควรเอาอย่างบ้างจะได้เรียนรู้ที่จะรับฟังเสียงประชาชน
ขอสื่อสารกลับคุณธนกรสามข้อ

เหตุใดจึงไร้จิตสำนึกในฐานะนักการเมือง
ที่บอกว่าการเดินสายไปรับฟังปัญหาประชาชนในวันที่ว่างจากการทำงานสภา
เป็นการทำให้ประเทศเกิดความเสียหาย
อย่าเอาแบบอย่างจากนายกรักษาการมาเป็นบรรทฐาน
อาจจะไม่คุ้นชินแต่จะบอกว่านักการเมืองที่มาจากประชาชน
การเข้าไปหาประชาชนคือหน้าที่
ลองไปศึกษานักการเมืองในประเทศประชาธิปไตยอื่นบ้าง
เพื่อที่จะได้รู้จักหน้าที่พื้นฐานของนักการเมือง
ทั้งหมดทั้งมวลคืออยากจะบอกให้คุณธนกรเนี่ย
ลองลดเวลาให้ความเห็นแปลกกับสื่อมวลชนลงสักนิดนึง
และเอาเวลาไปรับฟังสิ่งที่ประชาชนต้องการให้มาก
เชื่อว่าคุณธนกรและพักรวมไทยสร้างชาติ
จะเกิดสติปัญญามากขึ้นในการร่วมกันปิดสวิตช์สว.
เพื่อเดินหน้าประเทศสู่อนาคต

ในช่วงเวลาที่มีการถกเถียงกันเรื่องลงพื้นที่รับฟังเสียงประชาชน
ว่าถูกไม่ถูกตักกะวิบัติไม่วิบัติยังไงเนี่ย
ก้าวไกลสระบุรีมีการโพสต์กำหนดการคุณพิธาค่ะ

เป็นทางการตามคำเรียกร้องมาแบบด่วน

ที่ว่าบ่ายโมงคุณพิทาจะลงพื้นที่ที่ทำการประปา
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีรับฟังปัญหาและหกโมงจะไปเวียนเทียนที่วัดพระพุทธฉาย
เนื่องในวันอาสานหบูชา ครับ แต่ว่าล่าสุดประมาณสักสองทุ่มนิด
พรุ่งนี้ของงดภารกิจหนึ่งวันขออภัยทุกท่านแบบนี้ค่ะ
ก่อนที่คุณพิธาจะออกมาโพสต์บอกว่าต้องของงดภารกิจเพราะว่าไม่ค่อยสบาย
เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับเพจก้าวไกลสระบุรีที่โพสต์ใช่ไหมค่ะ
บอกคุณพิธาจะไปร่วมเวียนเทียนที่วัดพุทธฉาย
ทำให้ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาพระราชธีราภรณ์เจ้าวาดวัดพระพุทธฉาย
ท่านบอกว่าขบวนการทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กำลังรุกคืบเข้ามาทำลายวัดและเจ้าวาด
ด้วยการปั้นข่าวประกาศว่านายพิธาลิ้มเจริญรัฐจะมาเวียนเทียนที่วัดพระพุทธฉาย
ในวันที่หนึ่งสิงหาคมหกหกซึ่งทางวัดไม่มีกำหนดการนี้
จึงขอแจ้งว่าทางวัดโดยเจ้าวาดไม่รู้เรื่อง และไม่ได้ประกาศออกไปตามที่เป็นข่าว
และขอแจ้งเพิ่มเติมว่าทางวัดไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมาโดยตลอด
ไม่เคยเชิญนักการเมืองไม่ว่าพักใดเข้าร่วมกิจกรรม
จึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกัน
เราก็ตรวจสอบไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่คุณพิทาจะโพสต์เรื่องไม่สบายนะ

ของพรรคก้าวไกลหรือว่าคุณพิธานะครับก็ยืนยันว่า
แต่อาจจะเป็นแกนนำหรือว่าเป็นคนอื่นในพักที่อาจจะไปสละบุรี
บอกไม่ค่อยสบายของงดภารกิจหนึ่งวัน
ไปดูเรื่องของรวมไทยสร้างชาติกันหน่อย
ที่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีการนัดหารือกันเรื่องโหวตนายกใช่ไหมคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เองก็ไม่ได้มีท่าทีอะไร

เราอาจจะได้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่สอง
ซึ่งทางรวมไทยสร้างชาติแล้วก็พักพลังประชารัฐเอง
เขาก็ยัง ยืนยันชัดเจน ว่าจะไม่โหวตให้ ฝั่งทางเนี้ย
โหวตให้ทางฝั่งพักที่เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลในตอนนี้

ถูกต้อง ชัดเจนว่าถ้ามีก้าวไกลไม่โหวตแน่ ๆ นะคะ
คุณธนกรวังบุญคงชนะค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในฐานะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติบอกว่า
เดี๋ยวสองสิงหาคมสี่โมงเย็นก็จะมีการประชุมสอสอพักเหมือนกัน
กำหนดทิศทางการโหวตเลือกนายกในวันที่ สี่ สิงหาคมให้เป็นในทางเดียวกัน
แล้ววันที่สามสิงหาคมก็จะทำบุญพัก
เพราะว่าครบรอบหนึ่งปีในการก่อตั้ง
คุณไผลลิกกรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็พูดถึงทิศทางการโหวตเลือกนายกนะคะว่า
ตอนนี้ทางพักเองก็ยังไม่มีมติเรื่องนี้
ยังไม่รู้ว่าจะมีการเสนอชื่อใครเป็นนายก
ต้องขอดูก่อนถึงจะตัดสินใจได้

ก็ต้องดูว่ามีก้าวไกลร่วมอยู่ด้วยไหม
ยังไงก็ตามเชื่อว่าถ้ามีการเสนอชื่อในวันนั้น
น่าจะจบเพราะเพื่อไทยเนี่ยมีประสบการณ์ในการจัดตั้งรัฐบาล
น่าจะต้องพร้อมประมาณนึงแล้ว
ไม่งั้นเนี่ยเท่ากับต้องเสียแคนดิเดตนายกไปหนึ่งคน

เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่มีการดีลกันเรื่องการตั้งรัฐบาล
เพราะถ้าดิวกันเรียบร้อยจริงคงจะต้องมีการแถลงข่าวแล้ว
ตัวของคุณไผลลิกเองบอกว่าก็ได้คุยกับผู้ใหญ่ในพักหลายคน
ก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ออกมาเช่นเดียวกัน
ท่านผู้ชมครับในส่วนของพักประชาชาติ
นะครับนี่อยู่ในแปดพรรคร่วมในซีกสามร้อยสิบสองเสียงนะครับ ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติบอกว่า
ภารกิจหลักการบ้านของพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
คือต้องไปรวบรวมเสียงให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงขึ้นไป
สำหรับที่ประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
นี่คือภารกิจหลักที่ต้องทำให้สำเร็จก่อนเป็นอันดับแรกเลย

โดยบอกว่าถ้าตอนนี้ยังไม่สามารถตั้งนายกได้เนี่ยมันก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้
และจะทำให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ย เกิดความหดหู่ต้องรอกันต่อไป
หลังทุกคนตัดสินใจเลือกตั้งมาแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้พรรคการเมืองต่างๆนะฮะ
ต้องยอมลดความขัดแย้งนะครับ แล้วก็มาตัดสินใจเลือกบุคคลที่มีคุณสมบัติ
ควรเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ก่อน ในส่วนของพรรคประชาชาติยืนยันว่า
ถ้าจะเลือกนายกรัฐมนตรี ยังไงต้องเป็นคนที่อยู่ในแปดพรรคร่วมสามร้อยสิบสองเสียงนี้เท่านั้น
ส่วนรายละเอียดหลังจากเลือกนายกไปแล้วจะร่วมรัฐบาลกันหรือไม่อย่างไร
มันก็ต้องอยู่ที่อำนาจของนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการเลือกจากรัฐสภา
ยืนยันว่าตอนนี้แปดพักร่วมยังจับมือกันเหนียวแน่น
ข้อตกลงทั้งหมดยังมีอยู่เหมือนเดิม ตอนนี้ก็คือ
รอฟังการบ้านของพักเพื่อไทยที่ไปดำเนินการมา
ว่าการรวบรวมเสียงให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงขึ้นไปเนี่ย
สามารถหาได้หรือไม่อย่างไร
พรรคเพื่อไทยจะมาชี้แจง ซึ่งก็ทราบว่า คงจะก่อนวันที่สี่เนี่ยจะมีการประชุม ประเทศเราจะต้องมี นายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็หน้าที่ของรัฐสภาถ้าเราไม่สามารถหาตัวผู้เป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ย มันจะเป็นสร้างฟาร์ม นอกจากคนในประเทศเนี่ย
จะมีความรู้สึกหดหู่แล้วคนทั่วโลกก็จะหดหู่
เอกสิทธิ์มันอยู่ที่คนเป็นนายกนะครับ
อ่านี่จากทางประชาชาตินะฮะ
ค่ะ อาจารย์วันนอร์ว่ายังไง
พิจารณาคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินเสร็จสิ้นในช่วงเวลาไหน
ก็เลยยังไม่ได้นัดวิบสามฝ่ายมาประชุมกันค่ะ
อาจารย์วันนอเองก็บอกว่าอยากจะรอทางศาลก่อนว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
ถ้าสมมุติว่าเวลามันกระชันชิดมากเนี่ย
ก็อาจจะไม่ได้มีการนัดวิปสามฝ่ายมาคุยกันก็ได้ อืม ต้องฟัง ผลการ วินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญว่าจะรับ พิจารณา คำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินหรือไม่นะฮะ ถ้าหากว่าไม่รับ
หรือรับจะดำเนินการอย่างไร ส่วนการดำเนินการประชุมนั้น ถ้ามีการประชุมเฉพาะเรื่องของ การเลือกนายกนั้นก็เราได้ประชุม
มาสองรอบแล้วก็คงจะดำเนินการใกล้เคียงกัน
ก่อนหน้านี้ประธานรัฐสภาเองก็เคยบอกนะคะว่า
ถ้าสารรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย

เพราะฉะนั้น สี่ สิงหาคมก็จะเป็นการนำวาระแก้ไข

ก็คือการปิดสวิตช์สวขึ้นมาพิจารณาก่อน
แต่ถ้าเกิดสารรัฐธรรมนูลไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
สิงหาคมนี้โหวตนายกครั้งที่สองเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ

ต้องมีการจับตาความเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างใกล้ชิด
จริงก็น่าจะต้องไล่ไปตั้งแต่สองสิงหาคมเลยนะคะ
เพราะแปดพักร่วมก็จะประชุมกันในวันนั้น
แล้วก็จะดูความชัดเจนด้วยว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นแบบไหน

หรือแปดพักร่วมยังคงจับมือกันอย่างเหนียวแน่น
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมตอนนี้เขาก็เตรียมแล้วเหมือนกันนะคะ

เขาเตรียมขบวนแห่ขันหมากเป็นคาร์มอบค่ะ
นำรายชื่อสี่หมื่นรายชื่อยื่นแปดพัก
สนับสนุนให้พักฝ่ายประชาธิปไตยจับมือกันให้มั่น
นัดรวมตัวกันที่แยกอโศกมนตรีเที่ยงวันเดียวกันก็คือสองสิงหาคมนะคะ
หลายหลายพักภูมิใจไทยเอ่ย

ก็นัดประชุมสอสอของพักในวันที่สองสิงหาคมเช่นเดียวกัน
เมื่อวานออกมายืนยันชัดเจนเหมือนเดิมนะคะว่าถ้ามีก้าวไกลไม่มีภูมิใจไทยแน่นอน
แล้วก็มีการโพสต์ภาพนี้ค่ะ เป็นภาพที่คุณอนุทินเนี่ย เข้าเฝ้า ค่ะ
เมื่อกี้โปสเตอร์คาร์มอบใช่ไหม เมื่อกี้โปสเตอร์คาร์มอบค่ะ แห่ขันหมาก
ส่วนคุณอนุทินดูโพสต์คุณอนุทินเลยค่ะโพสต์ภาพนี้เป็นโพสต์ภาพตอนที่เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็เขียนข้อความสั้นพระเจ้าแผ่นดินแฮชแท็กทรงพระเจริญนะคะ
ส่วนวันนี้โพสต์ภาพขณะเข้ากราบนามัศกาลพระสงฆ์รูปหนึ่ง แล้วก็เขียนข้อความ
ชั่วดีอยู่ในกระโหลกมาเขกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดีเอ๊ะมันเป็นเนื้อเพลงอีกไหมคะพี่อุ๋ย
อันนี้เพลงหลวงพ่อคูณของคาราบาลฮะ เอ๊ะหลังคุณอนุทินก็โพสต์เนื้อเพลงโพสต์นิทานอะไรบ่อยเหมือนกันเนาะ
แกชอบเพลงแกชอบฟังเพลง ชอบร้องเพลงชอบเล่นดนตรี รัชพรก็คิดมาก นะคะ อืม
ค่ะ สาม สิงหาคมค่ะ ไปอีกวันหนึ่งเลยนะคะ เก้าโมงครึ่งศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาคำร้องมติรัฐสภา ครับ
ตรงกันกับเวลาที่สภาผู้แทนราษฎรจะนัดประชุมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสำคัญต่างๆ
และ สี่ สิงหาคม เก้าโมงครึ่งมีประชุมรัฐสภาณตอนนี้ไทม์ไลน์การเมืองเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้คุยกับคุณอดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อแกนนำพรรคเพื่อไทย
นี่ก็เป็นสอสอต่อเนื่องยาวนานมาหลายสมัยตั้งแต่ยุคไทยรักไทยนะฮะ ก็คุยกันทางโทรศัพท์นะ
รายการเปิดปากกับภาคภูมิลงพื้นที่อยู่นะฮะช่วงต่างจังหวัดช่วงปิดยาวหลายวันลงพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ
ก็ได้ถามกันเพราะว่าคุณอดิษรเนี่ยเป็นคนที่ออกมาพูดเรื่องความเป็นข้าวต้มมัด
ต้องเอาตอกมัดกันไว้ แยกจากกันไม่ได้ แล้วล่าสุดคุณอดิศรเนี่ยให้สัมภาษณ์บอก ต้องแน่น อืม
เพื่อไทยเนี่ยเขาหาเสียงเข้ามาประชาชนเลือกเขาเข้ามาเนี่ย
เพื่อให้มาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องแก้ไขปัญหาสังคมให้กับประชาชนนะ
ไม่ได้เลือกเข้ามาเพื่อให้มาแก้ไขปัญหาให้กับพรรคก้าวไกล อุ๊ย
ผมก็เลยถามว่าเอ๊ะคุณอดิษรตกลงยังไง

นั่นน่ะสิคือมันหมายถึงว่าปัญหาของการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ไปแก้ไขปัญหาให้ประชาชนไม่ได้เนี่ย
คือต้องมานั่งแก้ไขปัญหากับพักเก้าไกลกันอยู่แบบนี้หรือยังไง
เพราะว่าโหวตทางนั้นก็ไม่ผ่านโหวตทางนี้ก็ไม่ผ่านใช่ไหม
คุณอดิษรบอกว่าไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น

หมายถึงว่าแปดพักร่วมเนี่ยยังไงก็ต้องร่วมกันฝ่าฟันไป
ในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่าง
แต่พักก้าวไกลเองเนี่ยคือคุณอดิษรก็ไม่ได้เอ่ยชื่อพักแบบชัดเจนนะนะ
แต่ว่าบอกว่าพักไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ในซีกแปดพักร่วมด้วยกัน
ถ้ามันมีปัญหาเป็นอุปสรรคเนี่ย ก็ควรจะลดลดกันลงมาบ้าง
เพื่อคลายอุปสรรคปัญหาแล้วจะได้เดินต่อไปด้วยกัน
เพราะคุณอดิษรเนี่ยเชื่อว่ายังไงซะสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นที่สุด
ก็คือการที่มีรัฐบาลในซีกนี้นี่แหละแปดพักนะขณะนี้
ที่มีเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยเป็นแก่นำ
พรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน ให้ที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยได้โหวต
และมั่นใจได้ว่า จะโหวตผ่านในวันนั้น เอาลองฟังเสียงคุณอดิศรหน่อยนะฮะ
พร้อมที่เสนอคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรคเพื่อไทยต่อไป
และคิดว่าสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ยเป็นเสียงที่พี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะพักอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยเขาอยากให้อยู่ด้วยกัน
ฝ่ายพักการเมืองที่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นรัฐบาลครั้งที่แล้วมา
การเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภา เป็นคำพิพากษาสูงสุดยิ่งกว่าคำพิพากษาของศาลใดๆนะครับ ครับ
ผมก็คิดว่าสามร้อยสิบสองเสียงยังถูกมัดกันอยู่
ว่าเอาจะหาเสียงเพิ่มเติมจากไหนก็ทางสวหรือว่าทางซีกของสส
เสียงเขาบอกเขาไม่โหวตให้ตราบใดที่ยังมีพักก้าวไกลอยู่ในสมการรัฐบาลของทางซีกนี้
คุณอดิษรบอกว่าก็คงต้องไปคุยกันในที่ประชุมพักร่วมแปดพักนะฮะ
อุปสรรคตรงนี้เนี่ยจะดำเนินการกันอย่างไร
ผมคิดของผมนะครับสิ่งที่เป็นจุดต่างสิ่งที่เป็นจุดต่างเนี่ยไม่ควรนำมาพูด
ต้องนำจุดร่วมที่ร่วมกันได้จริงมาพูด
อันนี้หมายถึงก้าวไกลจะต้องออกมาพูดตรงนี้
เพื่อให้สามารถ ก็ไม่ทราบผมไม่กล้าผมไม่กล้าพูดถึงขนาดนั้น
แต่ว่าปัญหาจริงมันเกิดอยู่ตรงนี้

แต่ว่าส่งสัญญาณมาอย่างนี้มันจะขัดกับเจตนารมณ์ที่ประชาชนเลือกตั้งมาเลยครับ

ผมถือว่าการเลือกตั้งสิบสี่พฤษภายิ่งใหญ่กว่า
คำเตือนคำตำหนิมาจากพักที่ดังกล่าว

แต่ว่าคุณอดิศรยืนยันนะครับว่าไม่ได้หมายถึงว่าพรรคก้าวไกลคืออุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลนะฮะ
เพราะว่าพักก้าวไกลเนี่ยได้รับการยอมรับจากเสียงประชาชนในการเลือกตั้ง
ก็เหมือนกับพักเพื่อไทยนะซึ่งประชาชนอยากเห็นสองพักนี้จับมือกันในการจัดตั้งรัฐบาล
ทีนี้ไอ้ปัญหาเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกลเนี่ย
ตรงนี้จะทำยังไงคุณอดิศรบอกว่าก้าวไกลก็ต้องเป็นคนปลดล็อก
ให้กับที่ประชุมรัฐสภา ทั้งสสแล้วก็สว ซึ่งจะทำแบบไหนอย่างไรเนี่ย
ก้าวไกลก็คงจะต้องไปลองคิดดูนะครับ คุณดิศรก็บอกว่าก็อยากให้คลายๆกันอะ
คืออะไรที่คลายได้เนี่ยก็ลองคลายดูนะครับ เพราะยังไงซะ
เป็นรัฐบาลก็สามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาประชาชนได้ดีกว่าการเป็นฝ่ายค้าน
เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านมาสี่ปีนะฮะ
โยบายต่างที่ต้องการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนเนี่ยมันไม่สามารถหยิบยกขึ้นมาดำเนินการจัดการได้
ถ้าคุณอยากแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนจริงเนี่ย
ก็ต้องยอมที่จะลดมันลงมาเพื่อจะไปดูในเรื่องของภาพใหญ่นี่นะ
อย่างที่พี่อุ๋ยบอกไปว่าตอนนี้สูตรการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเยอะมาก
คือเอาจริงใครอยากจะจับตรงไหนวางตรงไหนจับได้หมดแหละ

แต่มีสูตรหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะค่ะ

สูตรมองโลกสวยของพรรคเพื่อไทย

คือเขาบอกว่าในทุกสูตรที่มีคนจัดออกมาเนี่ย

แทบจะไม่มีสูตรไหนเลยที่มีก้าวไกล

คือก้าวไกลถูกผลักออกไปอยู่ข้างนอกสู่จัดตั้งรัฐบาลเกือบจะทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วมันโลกสวยสำหรับใครอาจจะไม่โลกสวยสำหรับก้าวไกลหรือเปล่าอย่างนี้

สูตรมองโลกมองโลกสวยของพักเพื่อไทย

สูตรนี้คือสูตรมีลุงไม่มีเราอืม
สูตรนี้เนี่ยจะเหลือสามพักการเมืองที่อยู่กับเพื่อไทยคือ

หลังจากนั้นเพื่อไทยจะดึงภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียงมา
ประชาธิปัตย์ฝากของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนสิบเก้าเสียงมา
ดึงชาติไทยพัฒนาของคุณท็อปวราวุฒิสิบเสียง
แล้วก็ดึงชาติพัฒนากล้ามาอีกสองเสียง
รวมรวมกันแล้วเนี่ยร้อยอะสองร้อยห้าสิบห้าเสียง
เขาบอกว่าเกินครึ่งมาแบบฉิวเฉียดไหวอยู่
หลังจากนั้นหวังค่ะครับ
หวังว่าเพื่อไทยที่ถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้านแล้ว

คือหมายถึงว่าก้าวไกลที่ถูกผลักมาเป็นฝ่ายค้านจะโหวตให้แคนดิเดตจากเพื่อไทย
คือสูตรตรงนี้เนี่ยเป็นรายงานข่าวที่มีออกมาในวันนี้
ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเองก็ลงเอาไว้
บอกว่าจะมันมันคือการปลดล็อกของการโหวตนายกไม่ได้
ตั้งรัฐบาลไม่ผ่านโดยก้าวไกลเนี่ยจะยอมถอยไปเป็นฝ่ายค้าน
แต่จะโหวตให้กับนายกของพักเพื่อไทย
ถ้า ไม่มีสองลุงนี้มาร่วมรัฐบาล

แต่ว่าเหมือนกับเขาก็ไปแกะสมการและขยายภาพมาชัดขึ้น
โดยบอกว่าในซีกประชาธิปัตย์ที่จะมาร่วมเนี่ย

เขาอาจจะอาจจะออกมาชี้แจงหรือออก

ชาธิปัตย์ตอนนี้ยังไม่มีกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
ก็เลยยังไม่รู้ว่ามติพักจะเป็นแบบไหนยังไงเลย
เขาก็รอประชุมกันกันเป็นสัปดาห์ไปนะฮะ
คือที่สูตรตรงนี้เนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่า
ก็เนื่องจากทางสิบเก้าเสียงตรงนี้เนี่ย
เขาพร้อมจะมาร่วมรัฐบาลกับทางซีกเพื่อไทย
เพียงแต่ว่าเขามีสอสอยี่สิบห้าคน
ที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นสอสอในซีกของอ่า

ที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยที่เป็นรัฐบาล
มันมีกรณีกับทางคนเสื้อแดงอยู่

เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีกรณีปัญหาเหมือนกับ
เรื่องของสองลุง อ่าก็เลยแยกส่วนตรง ใช่
นั้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก้าวไกลก็จะโหวตโหวตให้นะฮะเท่ากับว่าโหวตนายกอย่างเงี้ยยังไงก็ผ่าน ไม่ต้องการเสียงสวละ ใช่ค่ะคือถ้า ถ้าก้าวไกลโหวตให้นะไม่แต่ว่าก็คาดหวังว่าก้าวไกลจะโหวตให้
เพราะว่าก้าวไกลก็เคยพูดไว้ว่าถ้าก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ก็จะทำตามหลักประชาธิปไตยทำตามหลักการ
ก็คือพักไหนที่รวมเสียงข้างมากมาแล้วก็เสนอแคนดิเดตมาเขาจะโหวตให้

ถ้าเป็นแบบนั้นพักที่เกินเกินเสียงสอสอมาที่ตั้งรัฐบาล
รวมกันได้สองร้อยห้าสิบห้าเสียงบวกกับเสียงจากก้าวไกล๑๕๑เสียง
มันจะเท่ากับ สี่ร้อยหก เสียง ไม่ต้องการสวก็โหวตนายกผ่าน
ซึ่งหลังจากนั้นไอ้รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำสองร้อยห้าสิบห้าเสียง
อนาคตข้างหน้าจะไปขยับขยายกันแบบไหนอะไรอย่างไรเนี่ย
มันอาจจะต้องไปดูกันอีกทีนึงนะ อันนี้มันก็แหมมันก็มินเมนะ ค่ะ
หายใจหายคอลำบากนะฮะ ก็ต่างกันสิบเสียงอะ
ก็เกินเกินครึ่งของสภาผู้แทนมาแค่ห้าเสียงคุณรัชพร ค่ะ
โหวตอะไรนี่โอ้โห หวาดเสียวเลยนะขาดประชุมไม่ได้เลยนะ
ป่วยสายลาขาดนี่ยุ่งเลยนะ เรื่องใหญ่แต่ว่าดูถ้าสมมุติเป็นสูตรนี้จริงๆเนี่ย
ฝ่ายค้านก็น่าจะเป็นฝ่ายค้านอิสระไหมคะ โอ้ที่อันเนี้ยตรงเนี้ย
เขาจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ความเห็นของนักวิชาการ อาจารย์ธนพร
การเมืองและนโยบาย มองสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้น
ณขณะนี้นะครับ อาจารย์ธนพรฟันธงบอกพรรคก้าวไกล
เป็นฝ่ายค้านแน่นอน เพราะการนัดประชุมแปดพรรคร่วม ฟันเลยเหรอคะ
ในซีกรัฐบาลที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำสองสิงหาคมนี้เนี่ย
นั่นเท่ากับว่า ไม่ให้เวลาพักอื่นเลย เพราะสามสิงหาคมศาลรัฐธรรมนูญ
คาดว่าจะมีคำสั่งไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
สิงหาคมก็โหวตเลือกนายกแล้ว เวลาแค่วันเดียวเนี่ย
คุณอรัชพร มันไม่ทันในการไปดำเนินการแบบแก้ไขพลิกเกมอะไรต่างๆเลย ค่ะ
จัดการอารมณ์ความรู้สึกข้างนอกสภาเนี่ย มันบรรเทาเบาบางลงให้ได้มากที่สุด
นะครับ ไม่ได้แปลว่าไม่มีนะครับ มีนะครับ แต่หมายความว่าให้อยู่ในระดับที่
มันไม่ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลเป็นอุปสรรค คือการแสดงออกถึงความไม่พอใจ
ไม่เห็นด้วยนั่นก็ว่ากันไปแต่การจัดตั้งรัฐบาลก็เดินหน้ากันไป
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นนะครับพรรคเอ่อ
ก้าวไกลกับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐร่วมกันเป็นฝ่ายค้าน
อ่าแต่ทีนี้เนี่ย
อาจารย์ธนพรมองว่ามันก็ยังไม่แน่นะครับว่าเพื่อไทยจะโหวตผ่านได้เป็นนายกง่ายๆนะ
ถ้าเกิดมีการโหวตกันในรอบหน้าเนี่ยนะครับ
เพราะถ้าพักเพื่อไทยไม่มีพักของสองลุงคือพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
เชื่อว่าคงไม่ได้คะแนนเสียงจากสวแบบเป็นกรอบเป็นกรรม
ขณะเดียวกัน ต่อให้ไม่มีพักสองลุงเนี่ย
แต่อาจารย์ธนพรบอกยังไม่แน่ใจนะครับว่าก้าวไกลเนี่ย
เขาจะโหวตนายกให้กับเพื่อไทยหรือเปล่า

สูตรเนี้ยมันเป็นหนึ่งนะครับ มันก็เป็นสูตรโลกสวยสองมันก็เป็นสูตรเอาเปรียบเพื่อนมากไปหน่อย สูตรว่าเฮ้ยเองเองยกมือให้นะครับ แต่เองไม่ได้เข้าร่วมรัฐ
บาลซึ่งสูตรเนี้ยผมมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลเขาไม่เอาด้วยหรอก จะไปหวังว่าให้เขายกมือให้เนี่ยเขาคงไม่ยกมือ แต่ถามว่าพรรคเพื่อไทยคิดอย่างนี้มานานหรือยัง
ต้องตอบว่าคิดมานานแล้วตั้งแต่หาเสียงเลือกตั้งมาแล้ว
ก็วันนี้เราก็ได้เห็นอาการของสวแล้วนี่ครับ
วันนี้สวก็เริ่มตั้งคำถามกับแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยอย่างคุณเศรษฐาอีกแล้ว

หนึ่งหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะไปเอาสองลุงเขาออก
ไม่เอาลุงใดลุงหนึ่งเอาไว้เลยเนี่ยแล้วจะเอาเสียงสวจากไหน

จะโหวตได้ไงฮะก็คุณไปถีบเขาออกจากพรรค

ทำท่า in love กันซาลังเฮโยกันถึงเวลาคุณก็ถีบเขาหน้าตาเฉยอย่างเงี้ยจะให้เขาโหวตให้มันก็มันก็คงไม่ได้หรอกครับ อาจารย์ธนพร
นะครับยังเชื่อว่าการโหวตเลือกนายก
สี่สิงหาคมนี้นะฮะ ที่เพื่อไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาเนี่ย

เพราะมันจะยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ
เสียงรัฐบาลเสียงสอสอเสียงสวอะไรพวกนี้นะครับ
สุดท้ายเนี่ยมันจะต้องไปอีกรอบนึง
และรอบนั้นจะเป็นชื่อของคุณอุ้งอิงแพทองทาน
ซึ่งนี่คือนายกตัวจริงของพักเพื่อไทย
อาจารย์ธนพรบอกก็นี่ไง
ก็วันนี้สวก็ออกมาส่งเสียงบอกแล้วไงว่า
ตอนหาเสียงเลือกตั้งคุณเศรษฐาก็เคยพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะ
บอกว่าเออถ้าแก้ไขก็ได้แต่ว่าห้ามยกเลิก
เนี่ยฮะ พรรคเพื่อไทยวันนี้
เนี่ย เจ้าของพรรคกลับบ้านเนี่ยคือภารกิจอันดับหนึ่ง นะครับ การเห็นหัวชาวบ้าน ค่ะ

เป็นภารกิจลำดับท้ายๆ
วันนี้งานหลักของพรรคเพื่อไทยคือเอาเจ้าของพรรคกลับบ้าน
แล้วการเอาเจ้าของพักกลับกลับบ้านที่ดีที่สุด
ก็คือว่าตัวเองต้องเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะถ้าไม่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย
กลไกของรัฐในการที่จะทำให้คุณทักษิณกลับมาได้อย่างสะดวกปลอดภัยเนี่ยนะครับ

แต่ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรียิ่งลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนี่นะครับ
ยิ่งกลับมาอย่างสะดวกปลอดภัย
เพราะอะไรฮะเพราะไม่มีส่วนราชการไหนหรอกครับที่จะกล้าคัดค้านครับคุณพ่อนายกรัฐมนตรี
ไม่มีหรอกครับ มีแต่อำนวยความสะดวกเป็นพิเศษ
ถึงวันนี้นะครับใครจะไม่เชื่อผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
แต่ว่าผมเนี่ยนะครับก็ต้องให้เครดิตกับคุณแพทองธารเพราะว่าเป็นคนในครอบครัว
ในเมื่อคุณแพทองธารยังไม่ได้ประกาศว่าคุณพ่อจะไม่กลับ
เนี่ยผมก็ต้องเชื่ออย่างนั้นแล้วผมก็เชื่อโดย ด้วยความจริงใจจริง
ริง นะครับว่าว่าลุงโทนี่ยังกลับในวันที่สิบนะครับและผม แถมให้ด้วยว่า อืมอืม
แล้วไม่ได้กลับคนเดียวด้วยคุณยิ่งรักจะมาด้วยอีกคนนึง โอ้โห
นี่บอกคุณทักษิณยังไงก็กลับวันที่สิบ

แล้วจะมาพร้อมกับคุณยิ่งลักษณ์ด้วย น้องสาวคุณทักษิณ อดีตนายก โอ้โห
ซึ่งก็แหมก็มีโชคชะตาชะตากรรมเนี่ยไม่แตกต่างกัน

จะกลับทั้งคู่เลยสิบสิงหาคม

ที่เขาบอกว่าจะเกิดขึ้นในวันที่สองแล้วก็สี่สิงหาคมนี้
คุณชุวิตบอกว่าเดี๋ยวก่อนสูตรนี้มันไม่ได้ชื่อสูตรมองโลกสวย

มันชื่อสูตรหักหลังทั่วหน้า
คุณชูวิทย์โพสต์เฟซบุ๊คไว้แบบนี้นะคะ
เล่าถึงเจ็ดสรรพคุณยาน้ำอันตรายที่ต้องเขย่าขวดก่อนกิน
นี่สูตรตั้งรัฐบาลหักหลังด้วนหน้าเหรอ?
มีเจ็ดสรรพคุณเขาบอกคนปรุงสูตรนี้คือเพื่อไทย
ที่เดินสายสลายคั่วเจรจาผสมสูตรจนตกผลึกออกมา
สรรพคุณแรกของสูตรรัฐบาลหักหลังทั่วหน้า
ประกอบไปด้วยเพื่อไทยภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาประชาชาติ
ชาติพัฒนากล้าเสรีรวมไทยและพักเล็ก
ถูกหักหลังแปดพักร่วมที่เคยร่วมมือกันถูกหักหลัง
อันนี้ก็มีข่าวอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อไทยเขาบอกเขาเป็นแก่นำแล้วเขาก็ต้องทำใหม่เอ็มโอยู
เพื่อไทยแยกกับก้าวไกลแล้วไปมัดใหม่กับ
ภูมิใจไทยเป็นข้าวต้มมัดคู่ใหม่ อ่า
สรรพคุณที่สามก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านล้านเปอร์เซ็นต์
ถูกหักหลังมาสามรอบแล้วนะตั้งแต่ประธานสภานายกและจัดตั้งรัฐบาล
สี่ สองพักลุงพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ
เป็นฝ่ายค้านถูกหักหลังดังเป๊ะ
เดิมมีข่าวว่าดิวกันว่าเอออาจจะมีซีกพลังประชารัฐเข้ามา

แต่ต้องมาเป็นฝ่ายค้านร่วมกับคนที่ประกาศ

ตอนนี้เลยไปอยู่ร่วมกันทั้งลุงทั้งเราไปเลย
ก้าวไกลถึงจะเป็นฝ่ายค้านแต่ยังโชว์พระเอกโหวตให้เพื่อไทย ครับ

และ เจ็ดหักหลังสวดังเป๊ะใหญ่

ถ้าก้าวไกลโหวตให้ด้วยก็ไม่ต้องการเสียงสวแล้วไงคะปิดสวิตช์อัตโนมัติไปเลย
แต่คุณชุวิตบอกแบบนี้ค่ะถ้าเป็นสูตรหักหลังทั่วหน้าแบบนี้จริง
ฝ่ายค้านรัฐบาลชุดนี้จะอ่อนแอมาก
อ้าวก้าวไกลไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ เขาค้านกันเองอยู่แล้วถูกไหมคะ
มันก็จะไม่มีกำลังเพียงพอที่จะไปต่อรอง
ที่จะไปคานอำนาจอะไรหรือทำอะไรกับรัฐบาลในอนาคต
ใครกินก็เสี่ยงเพราะหลังหักหมด
ยากำลังถูกโปรโมทโฆษณาอยู่ทั่วไป
แต่มีฉลากติดข้างขวดเอาไว้ว่ายาอันตราย
ถ้ากินเข้าไปจะเกิดอาการเจ็บหลังลำไส้ปั่นป่วน
และอาจทำให้คนเดินทางไกลไม่ได้กลับบ้านด้วย
คือเท่ากับว่าสูตรรัฐบาลที่ไม่มีก้าวไกลและไม่มีสองลุง
ขณะนี้ณวันนี้เนี่ยมันมีสองสูตร
เอาขอดู กราฟิกหน่อยนะฮะ
อันนี้คือสูตรของคุณชูวิทย์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
ก็คือสูตรคุณชูวิทย์เนี่ยไม่มีก้าวไกลไม่มีลุงเนี่ยนะฮะ
ทั้งสองลุงเนี่ยนะครับจะมีสองร้อยหกสิบห้าเสียง
ใช่ค่ะ นะฮะไม่ได้ปริ่มน้ำมากนัก
เกินมาสิบห้าเสียง อ่าเพราะว่าไทยสร้างไทยมาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
และประชาธิปัตย์ก็มาเต็มจำนวน เอ๊ะคุณชูวิทย์เขียนเรื่องเรื่องตัวเลขพรรคไว้หรือเปล่า
เขียนค่ะประมาณนี้แหละค่ะ บอกมีไทยสร้างไทยด้วยเหรอ
ไม่ถ้าดูจากถ้าดูจากในนี้นะคะดูจากในกราฟิกสูตรที่เคยบอกไว้คราวที่แล้ว
คือแต่ถ้าเกิดเอาตามเอาตามในแง่ของอ่าความเป็นจริงนะค่ะ
ไทยสร้างไทยเนี่ยเขาประเมินกันว่าถ้าก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
ไทยสร้างไทยเนี่ยก็จะไปอยู่ทางซีกนั้นด้วยเพราะว่าเขาก็ยืนยันมาตลอดว่า
ซีกรัฐบาลควรจะมีแค่เพื่อไทยกับก้าวไกลถ้าเกิดจะแตกกันเนี่ย
เขาจะไปอยู่กับก้าวไกลนะฮะเป็นธรรมเนี่ยเขาไปอยู่กับทางก้าวไกลอยู่แล้วนะ
เขาประกาศชัดเจน นั่นเท่ากับว่า ถ้าถ้าไทยสร้างไทยหายไปหกเนี่ย
แต่จะได้พลังสังคมใหม่กับพักเล็กอื่นเนี่ยเข้ามาตรงนี้แทนใช่ค่ะนะฮะ
เอาเป็นว่าตรงนี้มันจะได้ประมาณสองร้อยหกสิบห้าเสียงถึง สองร้อยหกสิบสี่ถึงสองร้อยหกสิบห้าเสียง
ต่อสองร้อยสามสิบห้า ส่วนสูตรก่อนหน้านี้ที่ตามรายงานข่าวที่ออกมา
ก็คือสูตรปริ่มน้ำมากๆสองร้อยห้าสิบห้าเสียง สูตรมองโลกสวยของพรรคเพื่อไทยที่เขาตั้งชื่อกัน
อ่า ตรงนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยเนี่ยไทยสร้างไทยกับเป็นธรรมต้องอยู่ตรงนี้ คือสูตรนี้
ใช่ไหมฮะแล้วพักเล็กอื่นพักละหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงเนี่ย
อาจจะอยู่กับทางถ้าเกิดมาอยู่กับทางเพื่อไทยก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยหกสิบอะไรตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยพอดี ใช่ ใช่เพราะตรงนี้ประชาธิปัตย์ยังมาไม่ครบ
มันจะปริ่มอยู่ประมาณอย่างนี้ทั้งสองสูตรนะขณะนี้นี่คือสูตรที่
ไม่มีก้าวไกลและไม่มีสองลุง แต่จะจริงไม่จริงอย่างไรเนี่ย ใช่ค่ะ
ผมว่าไม่ต้องรอถึงวันที่สี่สิงหาคมหรอก สองสิงหาคมเนี่ย อืม
เดี๋ยวคงเห็นท่าทีกันแล้ว เพราะประชุมมันเกือบทุกพักเลย
เพราะว่าแปดพักร่วมในซีกของรัฐบาลข้าวต้มมัดสามร้อยสิบสองเสียงเขานัดหารือกันใช่ไหม ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคำตอบออกมาแน่นอนว่าสิ่งที่เพื่อไทยเข้าไป
หาเสียงสสสวมา ได้มากได้น้อยอย่างไร
แต่ละพักแต่ละกลุ่มมีข้อแม้แบบไหนอย่างไรเนี่ย ตกลงเนี่ย
เขาคงถามพักก้าวไกลแน่ว่า จะเอาอย่างไร จะเอายังไง
จะทำอย่างไรต่อไปนะฮะทุกผู้ชมครับ
วันนี้โลกโซเชียลมีการแชร์ภาพนะฮะของแกนนำเสื้อแดงนะครับ
คุณนัทธวุฒินะฮะ ได้ โพสต์ภาพร่วมรับประทานอาหารกับคุณวีรการแล้วก็คุณธิดานะครับ
คุณนัทธวุฒิใสเกลือนะฮะซึ่งปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย
แกนนำคนเสื้อแดงนะครับอ่าแล้วก็มานั่งกินข้าวนี่นะฮะ
ก็เป็นเพื่อนที่เคยเป็นแกนนำคนเสื้อแดงด้วยกันนะครับคุณวิรการมุสิกพงศ์นะฮะ
คุณธิดาถาวรเศษนะครับพร้อมข้อความบอกว่าแกงส้มปลากระบอก
มัสมันใบเหลียงผัดไข่ผัดหมี่หมูโคพุงปลาแห้งอุ้ยอีกหลายอย่างนะฮะ
บอกพี่วีระอาจารย์ธิดาเต็มคาราเบล เยี่ยมใต้นะฮะ

อดีตแกนนำคนเสื้อแดงนัดกินข้าวกันแบบนี้เนี่ย
มันมีนัยยะทางการเมืองแบบไหนหรือไม่อย่างไรนะครับ
ล่าสุดวันนี้นะฮะทางคุณธิดาถาวรเศรษฐ์นะครับ
อดีตแก่นำนปชนะครับบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกเป็นการไปรับประทานอาหารตามปกติที่ร้านอาหารเยี่ยมใต้ของคุณนัทธวุฒิ
เพราะไม่ได้เจอกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ครั้งนี้มานัดกันในช่วงที่การเมืองเข้มข้น

เนื้อหาที่คุยกันบนโต๊ะอาหารมื้อนั้นคุณนัทธวุฒิได้ยืนยันถึงจุดยืนของตัวเอง
ว่าไม่เอาสองลุง และยังเชื่อว่าไม่มีการจับมือตั้งรัฐบาลแบบข้ามขั้ว
เกิดขึ้นแน่นอน พร้อมกับเห็นใจสองแคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทย
ทั้งคุณเศรษฐาและคุณแพทองทานที่ต้องเผชิญกับความยาก
ลำบากทางการเมืองในขณะนี้ เราก็ถามว่าหากสุดท้ายแล้วการ
จัดตั้งรัฐบาลของพักเพื่อไทยเนี่ยไปลงเอยกับสองลุงหรือว่า
ลุงใดลุงหนึ่งจริงเนี่ย จะทำยังไง คุณณัฐวุฒิต้อง แยกตัว
ออกมาจากเพื่อไทยหรือไม่ ทางคุณธิดาบอกว่าคุณณัฐวุฒิไม่
ได้พูดยืนยันอะไรถึงขั้นนั้นแล้วตัวเองก็ไม่ได้ถาม
เจาะลึกลงรายละเอียดถึงขั้นนั้นด้วยเพราะเรื่องบางอย่างบน
โต๊ะอาหารมันก็ไม่ได้คุยกันหรือว่าเปิดเผยกันไม่ได้แต่
เชื่อว่าคุณนัทธวุฒิมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังต้องทำอยู่
และอาจจะต้องเป็นตัวแทนของพักเพื่อไทยในการมาสื่อสาร
ทำความเข้าใจกับแกนนำคนเสื้อแดง
หนึ่งเขาก็พูดความคิดเขานั่นแหละว่าเขาก็ไม่เอาสอง
ลุง แล้วอันที่สองเขาก็พูดรู้สึกว่าคือพูดในทางเห็นอกเห็น
ใจ แคนดิเดตไม่ว่าจะอุ๊งอิ๊ง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐา
แล้วก็เขาเองตัวณัฐวุฒิเองก็เคยพูดไว้หลายอย่างว่าถ้า
ข้ามขั้วไป พบกับลุงนี่เขาก็คงว่ามันไม่ไหวมันก็มีปัญหา ก็ อาจารย์ก็บางที ลึกไปอาจารย์ก็เล่าให้ฟังไม่ได้ ท่านผู้ชมครับ ถ้า
อาจารย์ธิดาก็กล่าวทิ้งท้ายนะครับบอกว่าการเมืองเนี่ยล้วนแต่มีความ
เปลี่ยนแปลง ทุกอย่างก็ ยังมีความไม่แน่นอนและความไม่มั่นใจ
จนกว่าจะเห็นกันชัดนั่นแหละอย่างเร็วที่สุด

สี่ สิงหาคมในการโหวตเลือกนายก
ซึ่งต้องจับตาดูว่าพักเพื่อไทยเนี่ย
จะกำหนดทิศทางในการที่จะเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อไปอย่างไรนะครับ
นอกจากสองกับสี่สิงหาคมนี้ว่าทิศทางจะออกมาเป็นแบบไหน